การประชุมสภาผู้แทนรัศดรในวันนี้องค์ประชุมครบราบรื่นนะครับ
หลังผ่านการกินเลี้ยงของพักร่วมเมื่อวานนี้
โดยที่ประชุมมีมติในการไม่เห็นชอบให้ตั้งคณะกรรมธิการขึ้นมาศึกษา
ผลกระทบคำสั่งของคอสชและมาตรา
มีสอสอพักฝ่ายค้านสิบกว่าคนที่เทคะแนนมาทางฝั่งของฝ่ายรัฐบาลด้วยนะครับ

สภาผู้แทนรัษฎรมีมติ สองร้อยสี่สิบสี่ ต่อ ห้า และงดออกเสียง หก เสียง
ไม่เห็นด้วยให้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาผลกระทบจากคำสั่งคสช.และมาตรา
โดยที่ประชุมใช้เวลาไม่ถึงสองชั่วโมงในการพิจารณาเรื่องนี้
และหมดเวลาส่วนใหญ่ไปกับการตีความหมายของคำว่าลงคะแนนและนับคะแนน
ถือว่าสิ้นสุดการพิจารณาเรื่องที่กระทบถึงอดีตผู้นำคอสชโดยตรง
หลังองค์ประชุมไม่ครบทำสภาล่มไปสองครั้ง
ผมเองวันนั้นก็ ก็ได้ทำหน้าที่ของการที่ได้ดูแลโดยเฉพาะในส่วนของการที่เป็นวิปรัฐบาล ผมก็ขออนุญาต เรียนกับท่านประธานว่า ยืนยันครับ ไม่ถอนครับ ขอบคุณครับ มาถึงขั้นตอนนี้แล้วก็ขอยืนยันว่าจะให้มีการลงคะแนนไม่ถอน พวกผมในฐานะเป็นฝ่ายเสียงข้างน้อยครับ

ต้องขออนุญาตที่จะไม่ไปอยู่ร่วมเป็นองค์ประชุมด้วยไม่ลงคะแนนด้วยครับ
ผมขออนุญาตจริงๆครับ ขอบพระคุณครับ
ผมเรียนว่าเวลาท่านอธิบายท่านอย่าตัดตอนครับ
เกิดขึ้นมาจากท่านไปใช้สิทธิ์ขอนับคะแนนใหม่
คือท่านไม่ยอมรับมติตั้งแต่แรกก่อนครับ
เพราะมันเป็นการแสดงออกของเราที่เหลืออยู่เพียงอันเดียว

ขณะที่การตรวจสอบองค์ประชุมพบว่ามีสสฝ่ายค้าน
ร่วมแสดงตนปรากฏตัวพิจารณาวาระนี้ร่วมกับรัฐบาล
ประกอบด้วยสสเพื่อไทยสามคน

และพักประชาชาติหนึ่งคน
ด้านนายกรัฐมนตรีปฏิเสธตอบคำถามการเมือง
หลังมีข่าวลือว่ายื่นคำขู่พักร่วมรัฐบาล
หากทำสภาล่มอีกครั้ง

ขณะที่ก่อนหน้านี้นายสุทินคลังแสงในฐานะประธานวิปฝ่ายค้าน
ปูดข่าวใหม่ฝ่ายรัฐบาลเคลื่อนไหวล็อบบี้ ยี่สิบ สสซีกฝ่ายค้าน
เพื่อขอให้ร่วมเป็นองค์ประชุมในการประชุมสภาวันนี้
พร้อมระบุมีการเสนอตัวเลขแปดหลัก
เพื่อตอบแทนผลประโยชน์ครั้งนี้
เท่าที่ได้รับรายงานเข้ามาอยู่ร่วมประมาณยี่สิบคน แต่วันนี้ยัง

แล้วก็เป็นคนใหญ่ ระดับ ใหญ่ของรัฐบาลไม่น่าเชื่อ
พอพอบอกต่อคนได้ไหมฮะว่ามีการแจกกล้วยกันต่อคนเท่าไหร่ อ๋อ
อันนี้เราไม่อยากพูดอะก็ เป็นเลข แปดหลักอะ
ซึ่งก็ได้รับการปฏิเสธจากร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
ในฐานะแก่นำพรรคพลังประชารัฐ
บอกว่าตัวเองทำหน้าที่ประสานงานกับพักเล็กเท่านั้น

ส่วนเรื่ององค์ประชุมสภาเป็นหน้าที่ของวิปรัฐบาลต้องดูแลกันเอง
ซึ่งเป็นเรื่องต่างคนต่างต้องชิงไหวชิงพลิบทางการเมืองเท่านั้น
ส่วนนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิลัย
เตรียมพิจารณาเลิกเป็นฝ่ายค้านอิสระ
พร้อมระบุนายกรัฐมนตรีชักชวนให้กลับมาร่วมรัฐบาลในงานเลี้ยงสังสรรค์เมื่อวานนี้
ปิดท้ายที่พันตำรวจโทวัยพจน์อาภรณ์รัฐสสพรรคพลังประชารัฐ
ซึ่งถูกสารออกหมายจับหลังไม่มาฟังคำพิพากษาคดีล้มการประชุมอาเซียน
ยังคงเดินทางมาร่วมประชุมสภาในวันนี้
ท่ามกลางการถกเถียงเรื่องสถานภาพความเป็นสส.
ว่าจะได้รับเอกสิทธิ์คุ้มครองตามรัฐธรรมนูญหรือไม่
ซึ่งสุดท้ายพันตำรวจโทวัยพจน์ไม่ได้เข้าร่วมแสดงตนหรือลงมติในสภา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน